พาลงใต้ไปดูการแข่งขันวัวชน

ค่ะที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งที่จังหวัดนี้แชมป์เก่า แปด สมัย
คว้าแชมป์ได้เป็นสมัยที่เก้านะคะ

รับเงินรางวัลไปหกล้านบาท

ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันแห่งประเพณี

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนี่ได้รับความสนใจ
เป็นจำนวนมากเลยนะคะตามภาพเลยนะคะ
ประชาชนจำนวนมากทั้งในนครศรีธรรมราชเอง

เดินทางไปชมการแข่งขันวัวชน
ที่สนามบ่อล้อจังหวัดนครศรีธรรมราช
เชียร์วัวชนกันอย่างสนุกสนานค่ะ
การแข่งขันเมื่อวานนี้มีกันถึงเก้าคู่ด้วยกัน
วัวชนคู่เอกคือโคขาวหินหง
ของนายฉวางพรหมคีรีจากนครศรีธรรมราช
อ่าภาคใหม่ให้มันดูมันหน่อยที่คุณ
พบกับโพแดงงามสิงสยามของนาย
ปอยลำทับจากกระบี่
คู่นี้ชิงเงินรางวัลมากถึงหกล้านบาท
รถกระบะอีกหนึ่งคันจักรยานยนต์อีกสองคัน
นี่แล้วเขาโอ้โหแต่ละตัวเนี่ยบึกนะ
ถือว่าดุเดือดมากคุณสี่สิบห้านาที
ผลัดกันลุกผลัดกันรับ

ส่งเสียงดังตลอดเวลาผล
ผลปรากฏออกมา ผลปรากฏแล้ว
กองเชียร์ล้นหลามออกมาถึงใน สนามกันทีเดียวนะคะเออครับ
ปรากฏว่าโคขาวหินหงวัวชนเจ้าถิ่นดีกรีแชมป์แปดสมัย
เป็นฝ่ายชนะไปรับเงินรางวัลหกล้านบาท
และยังเป็นการครองแชมป์ได้เป็นสมัยที่เก้าติดต่อกัน

โห ต้องพูดแบบนี้เร็วๆแบบนี้
ภาคชนวัวซะมันเลยนะฮะ
แต่เป็นกีฬาเป็นประเพณีของเขานะครับ
ก็สวยงามงดงามนะฮะ